วันนี้เสียบีเจ้าของผับเนี่ยทำบุญใหญ่นะครับ
อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตครับ ช่วงสายที่ผ่านมานายพงศิริปั้นประสงค์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
หรือว่าเสียบีกับภรรยาและครอบครัว พาพนักงานนะครับ
โดยนิมนต์พระครูกิติเกษมโสพลเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพฤษแล้วก็พระสงฆ์เก้ารูปนะครับ
เจริญพระพุทธมนต์มีการตั้งโต๊ะเชิญดวงวิญญาณผู้เสียชีวิต
แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลและขออโหสิกรรมให้แก่ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับด้วย
วันนี้นะครับมีคนที่รอดชีวิตมีเพื่อนของผู้เสียชีวิต
มีตัวแทนของหน่วยงานราชการมาร่วมพิธีอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
จาตรีธีรชัยเจนกิจทวียิ่งโอ้โหท่านต้องฟังคนนี้นะ
หนึ่งในผู้อยู่ในเหตุการณ์มาทำบุญด้วยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยวิ่งออกมาทัน
แล้วก็มีผู้ชายวิ่งตามมาแต่ถูกไฟคลอกทั้งตัว
เขาเลยเอาน้ำเนี่ยช่วยสาดดับไฟให้แต่ตอนนั้นชุลมุนมากไม่ได้อยู่ช่วยต่อ
มารู้ภายหลังว่าผู้ชายคนนั้นน่ะนะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วที่อยากให้ฟังคืออะไรรู้ไหม เขากลับบ้านมาคุณผู้ชม
เหมือนมีคนตามเลยต้องมาทำบุญนะฮะเพราะทุกวันนี้โอ้โห
ยังรู้สึกเหมือนเดิมเลยคือมีคนตามเอาลองฟังจ่าเขาเล่าหน่อย
เป็นผู้ชายครับไฟไหม้ทั้งตัวเลยครับผมก็ไม่รู้ทำไง
ผมก็เลยถอดเสื้อผมว่าจะตีผมก็ไม่กล้าตีครับ ผมก็กลัว ผมก็ไม่รู้ทำไง
และตั้งแต่วันนั้นผมก็รู้สึกว่ามันมีคนตามหลังผมตลอดเวลา
ผมก็เลยรู้สึกไม่ดีผมก็ไปทำบุญแล้วครับ
แต่ตอนผมก็ยังแบบรู้สึกไม่ดีครับทุกวันนี้

ทำบุญเสร็จเสียบีภรรยาลุกพลึบเลยครับเนี่ยฮะเดินไปขึ้นรถเลย

คือภรรยาเสียบีตอบสั้นว่าขอโทษขอโทษพูดสั้นขอโทษขอโทษ
ส่วนเสียบียกมือไหว้อย่างเดียวไม่พูดอะไรเลยฮะ
บรรยากาศก็ค่อนข้างจะชุนละมุนหน่อย
ทนายความของเสียบีเปิดเผยบอกว่าตอนนี้มอบเงินช่วยเหลือ

เอาล่ะมีญาติบางส่วนพอใจมีญาติบางส่วนไม่พอใจนะครับ
แล้วก็ไปพบญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็เจรจาเรื่องเงินเยียวยา
จะทำยังไงให้เยียวยาให้ได้เต็มที่และทั่วถึงที่สุด
หากญาติผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บท่านใดข้องใจ
ปรึกษาสภาธนายความได้ว่าได้รับความยุติธรรมเพียงพอไหม
แล้วทางร้านเมาเท่นบีเนี่ยก็ประสานงานไว้ให้แล้วด้วย
ขณะที่ครอบครัวของนางสาวนัทธิดาบวงทิมานะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีผู้เสียชีวิตนะครับ
ญาติเนี่ยเพิ่งจะไปรับศพจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเป็นรายสุดท้าย
ก็นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่เมาเท่นบีผับด้วย
ลุงของ นางสาวนัทธิดาเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาโอ้โหลุงยังทำใจไม่ได้
หลานสาวมีลูกสาวด้วยนะอายุสิบสองขวบมาขาดแม่ไปแล้วตอนนี้
คือตอนนี้เนี่ยไม่อยากจะพูดอะไรหรือเรียกร้องอะไรนะครับ
ก็ อโหสิกรรมให้นะแต่เรื่องเยียวยาเนี่ยเดี๋ยวต้องมาคุยกันอีกที